ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
เสียชีวิตมาเบื้องต้นคิดว่าน่าจะประมาณสามวันแล้ว

แต่เห็นว่าข้างตัวมีรอยสักชื่อ
เป็นยศร้อยตำรวจตรีนะคะ

มีแหวนรุ่นตำรวจสวมอยู่ด้วยนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสนปากคลองศาลเนี่ยก็ประสาน
ราชกับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมตรวจสอบแล้ว แล้วก็ส่งศพไปชันสูตรแล้วด้วยนะคะ พอนำร่างขึ้นมาค้นดูเนี่ยปรากฏว่ามี
เอกสารติดตัวอยู่ระบุชื่อได้เนี่ยเป็นตำแหน่งผู้บังคับกองพันธุ์ชื่อคือ
นายนัทธวุฒิอายุยี่สิบสี่ปีนะคะแต่เนี่ยค่ะมาลอยอยู่แบบนี้เลยแล้วก็
ไม่มีบาดแผลอื่นอื่นใดเลยนะคะชนะสูตรเบื้องต้นแล้วเนี่ยเห็นว่า
สาเหตุการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจแต่ทีนี้สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
ต้องดูอีกทีต้องชนะสูตรอย่างละเอียดจากสิริราชโรงพยาบาลอีกทีนึงว่า
จะเป็นการกระโดดลงมาเองหรือว่ามีสาเหตุอื่นแล้วมาอำพรางหรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดต่อญาติให้รับทราบแล้วก็รับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ